แล้วค่ะคุณผู้ชมคะยังอยู่กับบรรยากาศของวันคริสต์มาสนะคะหลายๆครอบครัวอยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาส่งมอบความสุขให้กันและกันนะคะ
วันนี้บันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปส่องโมเมนต์ความสุขของแต่ละครอบครัว ซึ่งคนที่สร้างความสุขก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
บรรดาคุณพ่อนี่แหละที่ส่งความสุขให้กับบรรดาลูกนั่นเองนะคะ
อย่างบ้านแรกค่ะบ้านของกุ๊บกิ๊บและบี้ทัศภาคอย่างที่ทราบกันดีว่าหนุ่มบี้เนี่ยต้องทำงานที่ต่างประเทศไปที่จีนใช่ไหมล่ะ
แต่ในวันพิเศษเจ้าตัวก็ไม่ลืมที่จะสร้างโมเมนต์ดีให้กับครอบครัวนะคะ
หนุ่มบี้เขาอัดคลิปนี้ค่ะนี่เลยแต่งตัวเป็นซานต้ามาเต้นโชว์เพื่อให้ลูกได้ยิ้มไปพร้อมกับคุณพ่อ
กุ๊บกิ๊บเขาบอกนะคะว่าบี้เนี่ยเลิกงานประมาณตีหนึ่งแล้วก็มาอัดคลิปนี้ไว้ให้ลูกดูตอนเช้าว่าป๊าเนี่ยมาฉลองวันคริสต์มาสด้วยนะป๊าไม่ได้ลืม
และความปังก็คือรูปครอบครัวค่ะคุณผู้ชมรูปนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมดูพร้อมกันนะเป็นภาพที่เขาตัดต่อคือเอาบี้เนี่ยมาแปะเนียนเนอะ

ใช่ค่ะเนียนกริ๊บเลยเรียกได้ว่าเป็นความน่ารักของครอบครัวนี้นะคะทั้งบี้แล้วก็ทั้งกุ๊บกิ๊บเนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่พลาดสักปีแหละในช่วงของเทศกาลคริสต์มาสนะจ๊ะ
เออก็น่ารักดีนะคะเอาเป่าเป้มองกล้องหน่อยลูก
เออนะคะต่อกันที่บ้านป๊อกมากกี้กันบ้างนะคะ
บ้านนี้พาลูกมีก้ามีย่าค่ะไปทานดินเนอร์กันรับลมเย็นของกรุงเทพนะคะ
มีภาพครอบครัวออกมาให้ได้ชมกันพร้อมหน้าพร้อมตาสี่คนพ่อแม่ลูกเลย
หล่อน่ารักทั้งครอบครัวเลยแต่มันมีโมเมนต์ซึ้งนะ
มันเกิดขึ้นที่การโพสต์ไอจีของหนุ่มป๊อกนี่แหละค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยโพสต์ถึงมื้ออาหารในวันที่ไปฉลองครบรอบแต่งงานสี่ปี
ทั้งคู่ก็มีการผลัดกันเซอร์ไพรส์นะด้วยคลิปวิดีโอกับการพูดถึงช่วงเวลาที่ยากลำบากของที่กับคุณป๊อกเนี่ย
เจ้าตัวนั้นป่วยเป็นโรคเนื้องอกในสมองค่ะ
ส่วนหนึ่งของคลิปนะหนุ่มป๊อกเนี่ยบอกว่าทำพินัยกรรมไว้แล้ว

งานนี้ทำเอาน้ำตาแตกกันทั้งคู่เลยนะ
แต่ที่ยิ่งซึ้งไปกันใหญ่ก็คือความรู้สึกสุดซึ้งเลยค่ะ
เจ้าตัวนั้นพูดถึงมากกี้ใต้ภาพนี้ค่ะ
ป๊อกเนี่ยบอกว่าขอบคุณที่ฟ้าส่งผู้หญิงคนนี้มาให้
สัญญาว่าจะอยู่สร้างความสุขในทุกวันค่ะ

เรียกว่าเป็นอีกบ้านหนึ่งนะที่แบบสร้างรอยยิ้มให้พวกเรา
คือมีความสุขมีรอยยิ้มมันปนซึ้งด้วยปีนี้นะคะ
ก็ขอให้คุณป๊อกนั้นอาการดีขึ้นทุกวันเลยนะคะ

เชื่อว่าครอบครัวนี้จะผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้อย่างแน่นอนนะคะ
ปิดท้ายกันที่บ้านของคุณพ่ออ้วนรังสิตค่ะ
ของขวัญแบบจุกให้กับศรีภรรยานะคะ
มาพร้อมกับดอกไม้ช่อโตเมื่อสักครู่นี้

กระเป๋าแบนหรูทรงยอดฮิตตอนนี้ที่ราคาสูงลิฟต์สูงริ้วจ้า

ทำเอาภรรยาสาวชาวเกาหลียิ้มเป็นปลื้มสุด

ปีนี้ไม่รู้ดีพอไหม
แต่ก็ดีที่สุดที่ผู้ชายคนนี้จะทำให้แล้วนะครับ

ขอแค่ลูกเมียยิ้มมีความสุขก็
พอ ปรบมือให้กับความน่ารัก
เห็นแต่ละบ้านเนี่ยเขามอบกันแบบนี้ก็อิจฉาเนาะ

คู่นี้เพิ่งกลับมาจากเกาหลีนี่

น่ารักใช่ตอนที่ช่วงโควิดหนักเขาแยกกันอยู่นะ

สงสารมากแต่ตอนนี้ครอบครัวแฮปปี้แล้วยินดีด้วยจริงนะ นะคะ